เพราะว่าสุขภาพตอนนี้อากาศร้อนแบบนี้เอง
สองเดือนที่ผ่านมามีคนเสียชีวิตจากอากาศที่ร้อนแบบนี้

นายแพทย์อำนวยกาจีนะอธิบดีกรมควบคุมโรคนั้นเปิดเผยนะครับ
ว่าช่วงอากาศร้อนแบบนี้แล้วก็ร้อนแบบต่อเนื่อง

โดยเฉพาะฮิสโตรกหรือว่าโรคลมแดด
ซึ่งก็เป็นภาวะวิกฤตที่ร่างกายไม่สามารถปรับตัว
หรือว่าควบคุมระดับความร้อนภายในร่างกายได้
อาการก็คือจะปวดศีรษะหน้ามืดเพ้อชักไม่รู้สึกตัว
หายใจเร็วหัวใจเต้นผิดจังหวะช็อก
ถ้าหากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที

การป้องกันเบื้องต้นคือก่อนออกจากบ้าน
ถ้าเกิดว่าออกไปเจอกับอากาศข้างนอกในขณะนี้
จากการเฝ้าระวังของสำนักระบาดวิทยากรมควบคุมโรค
ระหว่างวันที่ หนึ่ง มีนาคมถึง สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาครับ
พบว่ามีผู้ป่วยจากการเฝ้าระวังที่สงสัยเสียชีวิตจากภาวะอากาศร้อนเนี่ย
คนเป็นชาย ยี่สิบ คน เป็นผู้หญิง หนึ่ง คน
พบการเสียชีวิตนอกบ้านตามสถานที่สาธารณะ สิบสาม คน
อยู่ในรถสองคนในวัดหนึ่งคนและภายในบ้านห้าคนนะครับ

การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า
เมื่อเวลาบ่ายสองโมงยี่สิบสามนาทีที่ผ่านมาของวันนี้เนี่ยนะครับ
ปริมาณการใช้ไฟฟ้าสูงสุดหรือว่าพีคอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามจุดเจ็ด เมกะวัตต์
ทำลายสถิติเป็นครั้งที่ หก ของปีนี้แล้ว
แล้วก็ติดต่อกันเป็นวันที่สี่
อุณหภูมิเฉลี่ยแล้วทั่วประเทศตอนนี้ สามสิบเจ็ดจุดแปด องศาเซลเซียสนะครับ